เหมือนกับหนุ่มคนนี้ที่ไปก่อเหตุที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ห้างดังย่านปิ่นเกล้านะครับก็เป็นคลิปดังนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายวัยรุ่นนะครับวัยยี่สิบสามปี
กลับไปบ้านวันหนึ่งกลับมาที่ร้านบอกว่าสแกนหน้าไม่ได้
อันนี้คุณผู้หญิงยังมีปัญหาบ่อย แต่ผู้ชายเนี่ยเขาบอกสแกนหน้าไม่ได้ เรื่อง ใช่ใช่ นั่นน่ะสิก็เลยแปลกใจว่าเออทำไม
ไกลเกลี่ยกันแล้วโดยชายที่ไปทำร้ายร่างกายพนักงานหญิงของร้าน
ก็มาพร้อมกับบีดา มาถึงก็ยกมือไหว้
กล่าวขอโทษต่อสังคมกับสิ่งที่ทำลงไปยอมรับว่าเป็นตัวอย่างไม่ดี
รับว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับชีวิต
สาเหตุนั้นเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า

ว่าผมได้เลิกกับ

ให้ ทางสื่อ

ขอให้เลิกเผยแพร่
เพราะว่าเสียหายผลกระทบเป็นวงกว้างสำหรับ
ตัวผมและสำหรับครอบครัวและสำหรับ

ที่ มีบุคคลอย่างผมอย่างนี้การกระทำอย่างนี้มันทำให้กระทบกระเทือนไปถึง หลายวงการนะครับทำให้เหมือนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายแต่ผมเกรงกลัว แต่ผมทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เรื่องของเรื่องก็คือเรื่องมือถือ ไอโฟน นะครับ อ่า อืม
ก็พูดสำนึกผิด
ขอให้คนเลิกเผยแพร่เลิกแชร์คลิปเขาด้วย

ของพวกนี้มารักษาได้นะครับอยู่ในสังคมได้
แต่ต้องพบคุณหมออย่างต่อเนื่องนะฮะที่บ้านก็ต้องดูแลด้วยนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกอัธวุฒินิวาสโสพล

บอกว่าในการเจรจากลายเกลี่ยข้อพิพาทระหว่างผู้เสียหายกับคู่กรณีนะครับ
ก็จบลงด้วยดีโดยทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมต่อกันนะครับ
ผู้เสียหายยอมรับคำขอโทษพร้อมค่าสินไหมเยียวยาห้าหมื่นบาท
แล้วก็ยินยอมให้คู่กรณีชำระเงินค่าปรับแทนการถูกดำเนินคดีอาญา
ส่วนทางคดีอาญาพนักงานสอบสวนได้เปรียบเทียบปรับในอามในข้อหา
ใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ซึ่งไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ
ก็ปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับ ทุกคนนะนะในสังคม
ใช่ค่ะถ้าป่วยเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของอาการทางจิตทางประสาทเนี่ย
ต้องรีบพบคุณหมอจริงอย่าคิดว่าอุ๊ยเป็นบ้า
แล้วก็แบบน่าอายไปหาคุณหมอเป็นโรคจิต
มันไม่ใช่เพราะบางอย่างมันรักษาให้หายขาดได้